คนนี้บอกเลยแค่ชื่อก็ติดหูแล้ว

เออนะคะต้องบอกเลยว่าสาวอ๋อลี่เนี่ยไม่ธรรมดา
ผ่านมาหลากหลายเวทีทั้งไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชร
เป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำสุดแซ่บค่ะ

ประกวดมิสแกนปี สองพันสิบหก ตัวแทนมหาสารคาม

ไม่อยู่ตอนตึกเก่ามาเป็นคนรู้จักกันมานานมากแล้วนะเออค่ะ
แล้วก็ท้ายที่สุดนะคะความสวยกับเสียงเพราะของน้องออลลี่เนี่ย

ได้มาเล่นละครแนวอีสานของวิกอโศก
ทั้งนางฟ้าลำแคนมงกุฎดอกย่า
และล่าสุดค่ะบอดี้การ์ดหมอลำ
โอ้โหพี่แจ๊คเป็นไงเรื่องนี้นะ

สาวออลลี่ค่ะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
นะว่าเธอเองเป็นคนอีสานแต่กำเนิดเลย

ออกแนวโก๊คุณผู้ชมมีเรื่องเล่านิดนึง

แสดงว่าแบบแอคติ้งเยอะไปหน่อยนะคะ
สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาเอาหัวโขกซะงั้น

พี่ตายอรไทยเพราะว่าพี่ตายเนี่ย

ออลี่ เปิดใจกันค่ะ
เป็นคนอีสานค่ะ เป็นคนบุรีรัมย์ค่ะ

กงค่ะ ติ๊งตองใช่ค่ะตลก

แล้วก็ค่อยมาเป็นนักแสดงค่ะ
ศิลปินโปรดก็พี่ตายอรไทยก็โปรดค่ะ

ได้ร่วมงานค่ะตอนนั้นได้เล่นเรื่องมงกุฎดอกย่า
นะคะก็ตอนนั้นร่วมงานกันมงกุฎดอกย่านะคะ
แล้วก็ต่อเนื่องกันมายาวเลย
นะคะปังจริงนะคะก็จำชื่อน้องไว้